คลิปนี้นี่คือพระจริงหรือพระปลอมคะ

ไอ้พอดีจะเข้าไปพักที่สวนเนี่ย

เล็กมีสักเศษสักสี่สิบบาทซื้อน้ำหน่อยได้ไหม

มาจากพิษณุโลกมาลงลพบุรีนี่แหละ

สวดชินบัญชรได้ปะ
ยาสนากตาพุทธ เอาให้จบเลย
ไปละอะสาธุขอบคุณมากคุณพ่อแม่
แข็งแรงร่ำรวย อืม

พระจริงไหม ก็
ก็ดูเหมือนเหมือนพระคือถ้าเป็นพระ
จริงก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่

เจ้าของคลิปเขาบอกว่านี่คือภาพปลอม
เขามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยทำไมอะคะ
ยืนยันบอกว่านี่คือพระปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะซักไปซักมาตอบไม่ตรงกันสักอย่างหนึ่งเลย
ตอนแรกตอบแบบนี้พอถามคำถามเดิมก็ตอบอีกแบบหนึ่ง

เจ้าของคลิปบอกว่าหยิบของในถุงเนี่ยมากินตลอดเลย
จกกินจกกินจากถุงในย่ามก็เต็มไปด้วยของกิน
แล้วยังขอเงินเจ้าของคลิปซื้อน้ำอีกด้วยได้ยินป่ะ
สักสี่สิบบาทไหมจะซื้อน้ำ
แล้วช่วงนี้นะคะเจ้าของคลิปเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ช่วงเข้าพรรษาปกติหลวงพี่ไม่น่าจะมาเดิน
หรือจำวัดที่อื่นที่ไม่ใช่วัดของตัวเองแบบนี้นะคะ
พอถามย้ำไปเรื่อยให้สวดชินนบัญชร
คาถาชินบัญชรก็สวดไม่ได้สวดไม่จบ
คือเริ่มต้นใครก็ สวดได้เอา จริงนะ ไหนหลวงพี่
สยากตาเนี่ยเนี่ยนะคะเนี่ย
พอให้สวดอีกก็สวดไม่ได้พยายามเดินหนีนะคะ
คนที่มาชมคลิปนี้เขาว่ายังไงบ้าง
เพราะเหมือนพระเองเนี่ยจะพยายามยกมือไหว้
คารวาสด้วยนะคะ จะพยายามยกมือไหว้เจ้าของคลิปด้วย
ถูกต้องหลวงพี่ดูอาการเก็บทรงไม่อยู่เลย
พอมาถามเนี่ยนะคะเอาอย่างไรก็แล้วแต่คุณผู้ชม
อยากให้ พระผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี

ทำไมถึงมาจำวัดนอกพรรษาแบบนี้
ค่ะ นอกพื้นที่ในช่วงเข้าพรรษาใช่ โอ้แบบนี้ก็